นี่เห็นคุณสืบสกุลเล่าเรื่องพระแล้วขอเรื่องพระอีกเรื่องหนึ่งได้ไหม
คือพระเนี่ยค่ะคือก็หวังว่าอยากจะบำรุงร่างกายบำรุงสุขภาพ
ปรากฏว่าไปดื่มเครื่องดื่มที่ผสมยาดองเหล้าแล้วมันผิดวินัยสงฆ์
ทีนี้ชาวบ้านก็เลยต้องแจ้งให้ตำรวจมาจับแล้วก็พาตัวไปศึกนะคะคุณผู้ชม
นี่เห็นไหมคือเมาแอพูดจาวกวนไม่รู้เรื่องกลิ่นเหล้าหึงเนี่ย
ตำรวจไปสะกิดตั้งหลายรอบนะคะตำรวจภูธรบ้านนาจังหวัดนครนายก
ต้องช่วยกันทั้งเรียกทั้งปลุกพระสงฆ์รูปนี้ค่ะเมาหลับอยู่ที่หน้าร้านขายเสื้อผ้า
ที่ตลาดบ้านนา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานคุณผู้ชม
แล้วไปเจอขวดเครื่องดื่มผสมยาดองเหล้า
ที่มันหมดขวดแล้วเนี่ยนะอยู่ใกล้กับเก้าอี้ตรงนี้ค่ะ
ทีนี้พอตำรวจพยายามเรียก
หลวงพ่อหลวงพ่อพอพระรูปนี้ตื่นขึ้นมาปั๊บ
เจ้าหน้าที่ก็ขอตรวจเอกสารการบวชเป็นพระ
ก็พบว่าชื่อพระสมานฐานธรรโมอายุหกสิบสองปี
เป็นพระลูกวัดที่นครนายก
แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่สอบถามพูดคุยกับพระท่าน
พระรูปนี้ก็พูดจาวกวนกลิ่นเหล้ามา

ก็เลยต้องเอาตัวไปพบกับพระครูโสพลนาคกิจ
ที่เป็นเจ้าคณะอำเภอบ้านหนาแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดฉาง
จนกระทั่งพระสมานก็ยอมรับนะ

คือยอมรับอัตมาก็ดื่มน้ำปานะจริง
แต่น้ำปานะของอัตมาเอาผสมยาดองไปด้วย
เพราะคิดว่าจะช่วยบำรุงร่างกายได้
ใช่แล้วก็ทำให้อัตมาฉันข้าวได้
แต่สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมก็ต้องโดนจับศึกนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นการกระทำที่ผิดวินัยสงฆ์
เจ้าหน้าที่ก็ส่งตัวไปให้เจ้าคณะอำเภอเมืองศึกต่อไปนะคะ
แล้วจากการสอบถามเราก็ไปถามเจ้าของร้านค้าเหมือนกันนะ
ที่ตรงนี้ค่ะเจ้าของร้านค้าเขาเล่าว่า
เนี่ยพอได้รู้เนี่ยทำให้นึกย้อนไปเลย
เมื่อก่อนเนี่ยนะมีขวดเครื่องดื่มผสมยาดองเนี่ยเต็มไปหมดเลยแถวร้านเนี่ย
แบบนี้ใช่ไหมฮะ มาวางอยู่ตรงนี้ ใช่ ใช่แต่หาตัวคนดื่มไม่เจอไง
ก็เลยเอ๊ะเป็นของใครหาอยู่นาน
จนวันนี้เพิ่งมาได้คำตอบเพราะว่าเห็นพระเมาหลับอยู่
แล้วก็มีกลิ่นแอลกอฮอลคละคลุ้งก็เลยรู้ที่มาแล้ว
แล้วรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ